ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและการใช้อำนาจของ
คณะของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ตามมาตรา สิบสี่
เหตุผลนะครับที่เราต้องการที่จะตั้ง
อาจจะกล่าวรวมๆว่าการใช้อำนาจของคสชนะครับ มีสองประการนะครับ
ประการแรกนะครับเราจะพบว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ระบอบรัฐประหารที่ถูกสถาปนาขึ้น
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หรือหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ
ยังคงอยู่ตราบเท่าจนถึงปัจจุบัน
การใช้อำนาจนี้สะท้อนหลายอย่างครับ
สะท้อนถึงการใช้อำนาจตามม สี่สิบสี่.
สะท้อนถึงการที่แม้เราจะมีร่างเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ก็ยังคงมีการรับรองให้หัวหน้าคอสชยังคงใช้อำนาจแบบนี้ต่อไปได้
การใช้อำนาจของหัวหน้าคอสช หรือแม้แต่บรรดาประกาศ
หรือคำสั่งของคอสชนะครับยังคงเกิดขึ้น
แม้กระทั่งเราจะมีรัฐสภาแม้กระทั่งเราจะมีการเลือกตั้งแล้วก็ตาม
ซึ่งส่งผลกระทบในเหตุผลที่สองว่า
ผลกระทบนี้นะครับเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางรุนแรง
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
แต่ยังคงเกิดขึ้นจนถึงในปัจจุบันดังที่ปรากฏว่ามีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ อยู่เนืองๆ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้มีอะไรบ้างนะครับ
มีตั้งแต่ประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิในเสรีภาพในการชุมนุมก็ไม่สามารถทำได้
ก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้
ผลกระทบนี้ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อย
มีคดีความอยู่ทั้งในศาลยุติธรรมและศาลทหาร
ผลกระทบนี้ยังมีต่อไปว่า ทำให้กลุ่มทุนบางกลุ่ม ได้รับประโยชน์ อย่างมากมายมหาศาล
ผลกระทบต่อไปนี้ยังมีต่อไปว่าประชาชนได้สูญเสียที่ดินทำกิน
ชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลง
จากเดิมที่เคยทำงานแบบหนึ่ง วันนี้ไม่สามารถที่จะทำงานแบบเดิมได้
ผลกระทบสภาพแวดล้อมที่ดีตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้
และมากไปกว่านั้นครับผลกระทบนี้ ยังรวมไปถึงบรรดาข้าราชการที่ถูกโยกย้าย
เป็นผู้แทนของประชาชนในระดับท้องถิ่นได้
ร่วมฝ่ายค้านนะครับ เรา
จึงมีความประสงค์ ที่อยากจะตั้งกรรมาธิการเพื่อวินิจฉัยผลกระทบดังกล่าว
โดยการวินิจฉัยนี้หากเป็นไปได้และเกิดขึ้น
เรามีความประสงค์ว่านับตั้งแต่การรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จนถึงในวันที่ มีการตั้งคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นวันสุดท้ายของคสช เราต้องการตรวจสอบผลกระทบ
เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไปว่าหากต้องมีการเยียวยาหรือแก้ไขปัญหา

ดังนั้นอาศัยข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
พรรคอนาคตใหม่เราจึงเสนอญัตติด่วนเพื่อตั้งกรรมกรรมาธิการวิกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาครับขอบคุณครับ

สามารถอธิบายเป็นอื่นได้เลยถ้าไม่เรียกมันว่า
การคุกคาม ดังนั้นผมคิดว่าการใช้สิทธิเสรีภาพในยุคปัจจุบันยังมีปัญหา
ประชาชนที่ยังต้องการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณประยุทธ์หรือคุณประวิตร
ก็ยัง มีปัญหาไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบได้อย่างแท้จริง
การข่มขู่คุกคาม การมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารไปตามที่บ้าน ของคนที่เห็นต่างจากรัฐยังยังคงเกิดขึ้น
เบื้องต้นสิ่งที่ผมตอบได้ตอนนี้นะครับ ในการตั้งกรรมาธิการนี้เราต้องการที่จะรวบรวมข้อมูลผลกระทบที่เกิดขึ้นก่อน
ส่วนจะนำไปสู่อะไรเดี๋ยวคงต้องไปว่ากันทีหลังนะครับถ้าให้ผมตอบตอนนี้ผมจะยังตอบไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเราต้องการเนื้อหาสาระข้อมูลก่อนเบื้องต้นนะครับ ไม่มีเป้าหมาย ผม
แต่การจะทำตรงนี้ได้จะต้องมีข้อมูลข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ จะร่วมจะร่วม